นำตัวสามีพระยาส่งโรงพยาบาล
แต่ปรากฏว่าตำรวจตรวจสอบพบว่าสามีภรรยาคู่นี้
ค้ายาเสพติดค่ะไปดูข้อมูลในมือถือ
อายัดตัวแต่ด้วยความที่เขาเจ็บใช่ไหมคะก็ต้องให้เขาผ่าตัด
รักษาพยาบาลก่อนค่อยนำตัวมาสอบปากคำ
หนีอีกพี่อุ๋ย หนีไปขึ้นรถสองแถวแต่สุดท้าย
จับได้ค่ะโอ้โหโอ้โหดูสิคะแล้วพอไปตรวจบ้านยาบ้าแบบเป็นพันเม็ดนะ
เล่าย้อนตั้งแต่ต้นนะคะต้นเรื่องก็คือตั้งแต่โดนยิงอะนะคะ
ตีสามครึ่งคืนที่ผ่านมาตำรวจสพท่าสาราและกู้ภัย
ไปตรวจสอบในรีสอร์ทในพื้นที่หมู่ห้าตำบลไทยบุรี
อำเภอท่าสาราเพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสองคน
เขาเป็นสามีภรรยากันนายประถมวิจิตจินดาอายุสามสิบชื่อเล่นชื่อเอกนะคะ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดกระสุนเข้ากลางหลังนัดหนึ่งกระสุนฝังใน
แต่ไม่โดนจุดสำคัญ ส่วนภรรยาที่เจ็บก็คือนางสาว
สวนีคงสุวรรณอายุสามสิบสี่ชื่อเล่นชื่อส้มถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด
ไม่ทราบชนิดเหมือนกันกระสุนมันเข้าสะบักขวาทะลุอกซ้ายทะลุอกขวาสะบักขวาทะลุอกขวา
นัดหนึ่งสองคนนี้เป็นชาวจังหวัดสงขลา ทีเนี้ยพอได้รับแจ้งว่ามีคนเจ็บถูกยิงใช่ไหมคะ ครับ
ก็ต้องส่งโรงพยาบาลก่อนต้องรักษาอาการบาดเจ็บก่อนส่งโรงพยาบาลท่าสารา
นำทั้งสองคนนอนรอผ่าตัดห้องตึกศัลยกรรมกระดูก
ตำรวจสืบสวนข้อมูลและตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของคนเจ็บสองคนนี้
คุณผู้ชมเชื่อไหมข้อมูลเยอะมาก ทั้งข้อมูลภาพข้อมูลการขายยาเสพติด
ข้อมูลลูกค้าเต็มเลยในพื้นที่นครศรีธรรมราชเลยถูกอายัดตัว
ให้รักษาตัวก่อนแล้วเดี๋ยวจะสอบปากคำเพิ่ม
เบื้องต้นเนี่ยที่มีการคุยคู่นี้เขายอมรับนะคะว่าเช่าบ้านอยู่ที่ชุมชนบ้านหน้าทัพ
เพื่อขายยาเสพติดเขาใช้คำว่าเช่าบ้านเพื่อขายยาเสพติดเลยอะค่ะ
ก่อนเกิดเหตุประมาณตีหนึ่งกว่าคู่นี้เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งยาบ้า
ไปถึงอำเภอนพิตำมุ่งหน้าเข้าอำเภอท่าสารา
ถูกมือปืนขับรถเก๋งสีขาวตามประกบควักปืนออกมายิงเลย
ยิงใส่สามีพระยาคู่นี้ กระสุนโดนฝ่ายชายที่กลางหลัง
ฝ่ายหญิงโดนสะบักขวาทะลุหน้าอกขวา
พอรู้ว่าโดนยิงก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปขอความช่วยเหลือ
ทางแก๊งมือปืนก็ขับรถหลบหนีไป
แต่คุณผู้ชมคะพอเจ้าหน้าที่ไปช่วย
นำส่งโรงพยาบาลรอผ่าตัดตั้งแต่เมื่อคืน
เก้าโมงเช้าวันนี้ รอผ่าตัดอยู่นะคะ
ทำทีเป็นบอกพยาบาลว่าขอเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม
ขอเข้าห้องน้ำก่อนผ่าตัดแต่หนี
หนีขึ้นสองแถวเข้าเมืองนครศรีธรรมราช
พันธุ์ตำรวจโทนรากรเอียดช่วยรองผู้กำกับการ

ให้ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามเลย

เจอรถสองแถวบนถนนท่าสารานครศรีธรรมราช

จับสามีภรรยาคู่นี้ตอนนั่งอยู่บนรถสองแถว
ทำนิ่งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

มีคนเจ็บขึ้นรถมาสักคันไหม
มีคนเจ็บขึ้นรถมาสักคันมาเดี๋ยวสักคนมา

เขาพยายามจะทำตัวให้เนียนกับผู้โดยสารคนอื่นมากที่สุด

ยังไม่ได้ผ่าตัดยังไม่ได้อะไรนะทำไปนั่งนิ่ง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

หนังสือเตรียมสอบก็เลยยังไม่นอนดึกแล้วก็ยังไม่นอนเพราะว่าต้องอ่านหนังสือสอบ ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่เข้ามาในรีสอร์ทแล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเสียงดังมากค่ะตอนแรกไม่กล้าเปิดประตูออกไปดูเพราะกลัวจะโดนลูกหลงแต่ด้วยความสงสารเห็นว่าเขาเจ็บ ก็เลยช่วยเขา แต่

อย่างเดียวว่า มันจะมีคนตามมาแต่คือหนูอะตอนหนูช่วยหนูไม่ได้ไม่ได้มองนะว่าคนดีไม่ดีเพราะว่าหนูอะเช็คแล้วแล้วคือเขาโดนยิงทั้งคู่เขาไม่ได้มีอาวุธ
ส่วนเจ้าของรีสอร์ทบอกว่าในกล้องวงจรปิดจะเห็นชัดเลยค่ะว่าสามีภรรยาคู่นี้ถูกยิงมาได้รับบาดเจ็บแล้วมาขอความช่วยเหลือในรีสอร์ท มีคนโทรแจ้งตอนตีสามสี่สิบสองนาทีไม่มีใครกล้าออกมาดู นี่นะคะคาดว่าจะโดนไล่ยิงมาสักสามกิโลได้ก่อนจะมาถึงรีสอร์ทตรงนี้ค่ะเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกได้ยินเสียงรถแบบเหมือนกับขับไล่กันมาได้ยินเสียงปืนประมาณสักห้าหกนัดเลยคู่นี้ก็มาขอความช่วยเหลือในรีสอร์ทเจ้าของรีสอร์ทก็เลยไป
ดูภาพในกล้องวงจรปิดไงคะก็เลยเห็นภาพเหล่านี้ค่ะ
ผู้ชายอะนอนฟ่ำหน้าเสื้อไม่มีเห็นรอยกระสุนน่ะอยู่ด้านหลังด้วย อะ ใช่แต่ผู้หญิงพี่ก็ไม่รู้แต่ว่าพอพี่มองที่เท้าเขาก็เป็นรอยสักอยู่เต็มเลย
ทีเนี้ยมีผู้ร้ายอะไรเขาเดินตามไม่มีค่ะไม่มีเลยแต่ว่าพี่ก็นั่นแหละนะเพราะว่าพี่ก็ไม่ไม่นั่นแต่ว่าเข้ามาคือเฉพาะเขาคนเดียวแต่ว่าล้องแบบว่าทุกห้องตกใจหมดเลยอ่ะสุดท้ายพอดูกล้องก็มาจากนู่นก็เซเว่นเนี้ยมันจะห่างจากเราเนี้ยสักประมาณสี่ถึงห้ากิโลอ่ะใช่ก็ไล่มาไกลพอสมควรใช่ก่อนที่จะมาโด
ชาวบ้านเขาบอกอะนะเพราะพี่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย คุณสุชาดานักข่าวของเราไปที่ป้อมสายตรวจตำบลไทยบุรีไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด ภาพนี้ค่ะนี่นี่นี่เป็นรถเก๋งสีขาวของคนร้ายนะคะขับไล่ตามรถจักรยานยนต์ของสองสามีภรรยา เร็วมากผ่านไปแล้วก็ยิงใส่เป็นระยะระยะ กล้องวงจรปิดอีกมุมนึงของ

สุนฝังในยังไม่ได้ผ่าตัดเลยนะคะคุณหมอต้องรอผ่าตัดนะคะดังนั้นตอนนี้ก็ถูกอายัดตัวอยู่ในโรงพยาบาลให้ผ่าตัดให้เสร็จให้ปลอดภัยก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ ครับ ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ